ของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า

ถึงแม้ว่าจะถูกอภิปรายทั้งฝ่ายค้าน

พรรคร่วม พรรคร่วมอภิปรายนายกด้วย ฮะ ใช่ ใช่ นายก
รัฐมนตรีเองวันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามก็ยังมีความมั่นใจนะคะว่าร่างนี้จะผ่านฉลุยนะคะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พูดถึงภาพรวมของการอภิปราย
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกว่ามั่นใจว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ
ส่วนที่พักร่วมรัฐบาลอภิปรายในลักษณะที่ไม่เห็นด้วยกับการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาล
ท่านบอกว่าไงรู้ไหมคะ ท่านบอกเฉยๆ แต่ว่าพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ฮะ อ๋อ
ใครจะเลือกหรือไม่เลือกก็ไม่ว่าเอาไปฟังเสียงท่านกันหน่อยค่ะ ผมก็เฉยๆก็เป็นธรรมดามั้งเป็นธรรมดาของ